เหรอหนูไปโรงเรียนเหรอ ไอ้เก้อะไอ้เก้ป่ะไม่ใช่เก้ใช่ไหม อืม ครับ

ตึงตึงมีเรื่องแล้ว

ถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าร้านฉันตบเอง
เฮ้ย ชอบ

แล้วยิ่งแบบนักเรียนหัวโล้นๆนะเดี๋ยวฉันตีปากให้

แล้วยิ่งแบบ ยังไงพี่ เฮ้ยเหมือนฉันเลยอะ
ฉันก็มีปัญหาไว้กับเด็กเรียน

พวกมันสามคนฉันคนเดียว
กลับบ้านก็จะไม่ทันเจอฉันเอาจริงเข้าไป
สุดยอดโอ้

มึงนี่มันใจถึงจริงๆเลยสุดยอด เออ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับนะสวัสดีครับนะ
นี่หน้ามึงเรียนอยู่เนี่ย นี่การเรียน
กะเรียนเสาธงเรียนไง ฮะ
ครับ เรียน เรียนที่ไหนเนี่ย

อ้าวทำไมแต่งเกงสีน้ำเงินโรงเรียนวัดอะ อ๋อ

พ่อทำงานเกี่ยวกับการบินครับ

รัฐมนตรี ขายลาบหมูน้ำตกขายลาบหมูน้ำตก เอางี้ดีกว่าน้องเองเรียนเก่ง

เอ็งจะเก่งพวกพี่ๆน้าๆเขาได้ยังไง
กระดูกมันคนละเบอร์ อย่างเขามันกระ

ได้ทุกเลขครับ ครับ จริงปะเนี่ย
ยังเอางี้เหรอเลขคณิตคิดในใจ สี่บวก

ไวป่ะเรื่องเลข โอ้โหนี่เรียนเก่งมากเลย ไวๆแล้วก็ไม่บอก

โอ้ยนี่นี่นี่
นวณเป๊ะเป๊ะ เจ็ดบวกสามสามบวกเจ็ดห้าบวกห้าแปดบวก
บวกสี่สี่บวกหกสิบสุดยอด มันต้องไว ไอ้น้องตัวเลขไวไว

ได้ไหม อย่างหกร้อยคูณแปดร้อยหารสี่สิบห้าถอด square root สองได้ครับ
ยกกำลังขาย อี เอ เท่าไหร่ ให้มาตอบเถอะ
ไอ้พวกสิ่งเมื่อกี้
เอางี้ดีกว่าเก่งนับทุกคนไหม

เข้าแถวดิ เข้าแถว พี่ทดสอบน้อง เข้าแถว

เดี๋ยวนี้โรงเรียนเด็กๆชอบตีกันไม่ไหวเดี๋ยวนี้นะ

หนึ่งถึงสิบ อะไรเนี่ย

ไหนนะถอยหลังดิ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์สามสี่สอง

คุณได้เหรอ

ภาษาเวียดนามนับยังไง กองแกงไก่กง
ใช่เปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ สี่สี่สองสามสองสอง เฮ้ มั่วเปล่า ใช่เนี่ยสองแกง ไก่ กองแกงไก่กบ กงกงกงกงแกง มั่วมาก็มั่วไปอะ ใช้ได้ถนัดภาษาอะไร
จีน ตี เฮ้ยคนจีนเหรอ

มรชื่อตีไม่มี โอ้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่ สี่ ไทยสี่ เจ๊ก เจ๊ก หนอ สา สี่ สี่ สี่ สี่ จีนก็สี่
ลัก จิก โก้ย เจ็ด แปด เก้า

เอาใหม่ช้า

มันต้องถั่วเหลืองที่บอล

ถั่วดำ ทำไม
ทำไมเราเป็นเด็กที่ชอบแกล้งเขา

อ๋อเหรอ อย่าง พ่อ เออ

เฮ้ยพ่อ แม่ เตี่ย อาม่า

ภาษาจีนภาษาไทย
ภาษา ถนัดภาษาอะไรเวียดนาม

One two three four One two ว้าว หนึ่ง สอง เก้า

เอางี้ดีกว่า
ผมชี้ใครให้คนนั้นนับภาษาตัวเอง

สมมติผมเอาไมค์ไปหาคุณนับเป็นจังหวะอยากดู หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แบบนี้ เข้าใจ ไหมครับ อ๋อ ได้ ได้ได้

แกงนั่นมันภาษาพี่โรเบิร์ตเขาครับนักคอม
มั่วเก่งนะคนนี้น่ะ
ตอนนี้ขอไปพักสักครู่
ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ